คืบหน้าในกองถ่ายละครเรื่องซุปตา สองห้าห้าศูนย์ กันหน่อยค่ะ
เรื่องนี้ใครเล่นพี่เคนธีรเดช
เล่นกับพี่แอนทองแล้วบอกเลยว่าเล่นด้วยกำกับกันด้วยนะคะ

ข่าวล่ามาแรงล่าสุดนะคะ
เขาบอกว่าหนึ่งในนักแสดงเรื่องนี้มีนพีรวิทย์เนี่ย
ว่าอีกไม่กี่เดือนก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วด้วย
พี่เคนที่รับบทผู้กำกับสับเป็ดเนี่ยนะ
เขาบอกว่าไอ้สับเป็ดคืออะไรถ่ายรัวสับยับ

เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หากว่าตัดต่อเสร็จปุ๊บปั๊บนะคะปลายปีนี้ได้ดูกันแน่นอนคุณผู้ชม
ส่วนตัวน้องมีนเองนี่นะก็เพิ่งได้เฮลั่นค่ะ
คว้าปริญญาตรีจากคณะวารสารศาสตร์มธรรมศาสตร์
โดยผู้จัดสุดปังค่ะพี่หน่อยบุษกรก็นำทีมยกไปเลย

พี่แอนเนี่ยนะคะขอรับหน้าที่เป็นคนคล้องสายสะพาย

ซึ่งน้องมีนเองบอกกับเราว่าช่วงนี้ที่มันปัง
เพราะว่าส่วนหนึ่งพี่ผมก็มูบ่อยนะ

ล่าสุดก็ตามรอยใครล่ะคนใกล้ตัวพวกเรา

คุณผู้ชมตอนนี้น้องบอกยังเดินสายแก้บนไม่เสร็จเลยพี่
เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศวันที่น้องรับปริญญา

ถ้าเป็นผู้เดียว
เนี่ยถือว่าจบปริญญาตรีแต่ถ้าสองคู่แบบนี้คือปริญญาโท
ปริญญาเอกก็จะเป็นสาม
พี่สาวเป็นเป็นเยาวชน

กำกับเล่นให้คิวเอ็กต้าด้วย
การันตีสับเป็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เท่าไหร่คะ

สักเจ็ดสิบแล้วกันพี่เคนอะ

แล้วพอได้ไม่รู้ว่าที่ไหน
คือตอนนี้มินก็เดินสายแก้บนต่างจังหวัดอยู่
แล้วแต่ละจังหวัดก็คือแบบสุรินทร์โอ้โห
มินเดินสายมาครึ่งปีแล้วยังไม่เสร็จเลย อะงานละครละครก็ยังรับงานโชว์ตัวก็รับนะคุณผู้ชมนอกจากนั้นน้องก็ต้องเดินสายแก้บนไปด้วย เข้าใจได้คุณผู้ชมนะขอไปแล้วถ้าได้มาแล้วก็ต้องแก้ให้เรียบร้อยด้วยนะ จ๊ะ เออนะ ถูก ต้องค่ะยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับน้องมีนด้วยนะคุณผู้ชมนะยังอยู่